จ่ายค่าไฟกันหรือยังคุณรัชพรจ่ายค่าไฟหรือยัง

คืนกำไรให้กับลูกค้าถ้าหยิบมาปุ๊บเป็นชื่อใครเขาจ่ายค่าไฟให้เลย
จริงเหรอเออเดี๋ยวกลับไปค้นกันได้รอบเดือนนี้ใช่ไหม ถูกต้อง
อยู่ที่อำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรีต่างพากันเอาบินค่าไฟ
เขาบอกว่าเดือนไหนก็ได้นะไปหย่อนเอาไว้ในกล่องที่ตลาดเขาจัดเอาไว้แบบนี้นะครับ
ไปสอบถามถึงแคมเปญว่ามันเป็นมาเป็นไปอย่างไร
เจ้าของเขาบอกว่าเนี่ยนะตั้งใจจัดกิจกรรมขึ้นมาเพื่อคืนกำไรให้กับลูกค้าที่ไปเดินซื้อของ
ไปใช้บริการที่ตลาดลูกค้าสามารถนำบินที่เป็นบินค่าไฟที่จ่ายแล้ว
ไปเดือนไหนก็ได้นะไปหย่อนเอาไว้ในตู้แล้ววันที่แปดมิถุนายนเนี่ย
ประมาณสักหนึ่งทุ่มเขาจะจับขึ้นมาหนึ่งคนจับได้ของใครก็จะจ่ายให้เลยตามนั้นนะครับ
เรียกลูกค้าเนี่ยค่าไฟก็เอาไปหย่อนเอาไว้ได้เขาก็จ่ายให้เลย